คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องของน้ำจิตน้ำใจของคนไทยค่ะไม่เคยหมดจริงค่ะจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่หลายคนเดือดร้อนนะคะ
จนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดโรงงานระเบิดนี่คุณผู้ชม มีประชาชนต้องอพยพนะคะ แล้วก็เดือดร้อนกันหลายคน คนบันเทิงก็ไม่หยุดที่จะช่วยเหลือจริง ๆ ค่ะ
อย่างคนนี้เลยนะคะพี่ธัญญาธัญเรศค่ะเมื่อวานนี้นะคะเธอโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปที่เธอบอกว่ามันจุกอกจริงๆ ค่ะนะคะเป็นคลิปอาสากู้ภัยค่ะออกมาสะท้อนความจริงค่ะความรู้สึกที่เขาได้เจอกันมาคือพี่ธัญญาบอกว่าฟังพี่เจ้าหน้าที่พูดแล้ว จุกอกจริงๆจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นอุทาหรณ์นะเนาะอย่างอาสาสมัครเรามันไม่มีเงินเดือนเงินดาวหรือใครมาสนับสนุนทุกอย่างเราเป็นของตัวเองหมดนะครับหัวจรดเท้าทุกอย่างซื้อเองหมดยอมทำเพื่อถวายชีวิตเลยนะครับสำหรับอาสาสมัคร ค่ะ คือเข้าใจคำว่าอาสา สมัครนะคุณผู้ชมแต่ ว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าพอเกิดเหตุร้าย ครั้งใหญ่ๆแบ่ บนี้ในครั้ง ต่อๆไปคือเราไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ว่าเอาเหตุการณ์นี้ให้เป็น อุทาหรณ์สะท้อนเอา ไว้ว่า สะท้อนความจริงนะ อืมค่ะ ใช อืมอืมค่ะ
ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมกันยังไงแล้ว พี่ๆเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษไม่ว่าจะเรื่องสวัสดิการแล้วก็ความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์ เครื่องมือต่างๆนะคุณผู้ชม ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะอืมใช่นะคะ ซึ่งฟังแล้วก็จุกอกจริงๆด้วย ล่ะ ค่ะนะคะ จนพี่ธัญญาเนี่ยค่ะ แกบอกว่า

แล้วเมื่อวานนี้เห็นมีข่าวด้วยคุณผู้ชมระมัดระวังกันหน่อยนะในการที่เกิดว่าหลายคนบอกว่าเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกๆคน
อยากจะบริจาคเนี่ยเช็คกันดีเพราะว่าเมื่อวานนี้วันก่อนเนี่ยมีการทำเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมาด้วย
ใช้เป็นชื่อแม่น้องพอสรับเงินบริจาคซึ่งจริงไม่ใช่คุณแม่นะคะเช็คดูก่อนดีนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนผู้จัดการซุปตาอย่างพี่เอสุภาชัยค่ะร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกันเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ปล่อยผ่านค่ะ
ร่วมกับน้องมิคทองระยะนะคะมอบข้าวสารสามร้อยกิโลกรัมไปเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เงินสนับสนุนอีกสามหมื่นบาทค่ะส่งต่อให้กับน้องมิ๊กเนี่ย
นำไปสมทบทุนนำทำข้าวกล่องแจกให้กับผู้ประสบอัคคีภัยเนาะจากเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างที่เราติดตามข่าวกันไป
เอามาแชร์ต่อเป็นสะพานบุญต่อกันไปอีกค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งซุปตาใจบุญคนนี้มีเหตุการณ์อะไรนะคะช่วยเหลือตลอดเลย
หนุ่มเป๊กผลิตโชคแล้วก็แฟนคลับนะที่เขาเรียกตัวเองกันว่ากลุ่มนุษย์นะคะ
คุณเป๊กแล้วก็แฟนคลับที่มอบเครื่องนะคะไฮโฟลค่ะหนึ่งเครื่องแล้วก็เครื่องผลิตออกซิ
จำนวนสิบเอ็ดเครื่องด้วยกันนะคะเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามบ้านเรือน
แล้วก็โรงพยาบาลสนามที่กำลังต้องการความช่วยเหลือณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนั่นจริงนะคะ
ต้องขอบคุณน้ำใจนะคะจากคนบันเทิงแล้วก็ทุกคนเลยล่ะค่ะ